แต่ครั้งนี้สลดใจมาก
มีไม่รู้ใครไปจุดไฟเผาขยะที่กองขยะ
กองขยะนี้เป็นที่อยู่ของหมาจรจัดครอบครัวใหญ่ถึงเจ็ดตัว
แล้วหมามันหนีออกมาไม่ทัน
ถูกไฟไหม้ตายคากองขยะ

โอ้โหสลดใจมากเลย
คนที่โพสต์เนี่ยคือนางสาวกระหนกพร
เขาเป็นหนึ่งในคนอยู่ในกลุ่มคนรักหมาคนรักหมาเองก็เรียก
ว่านางฟ้าของหมาจรจัดนะครับนะเพราะเธอเนี่ยและรถ
คู่ใจเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างจะตะเวนไปเลยนำอาหารไป
ให้เอายาไปให้ไปช่วยหมาจรจัดที่อยู่ตามจุดต่างเป็น
ประจำแต่ครั้งนี้นางฟ้าของหมาจรเนี่ยถึงกับต้องหลั่งน้ำ
ตา เมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วเขาไปเจอซากของหมา
จรถูกไฟไหม้ไฟคลอกตายที่กองขยะเจ็ดตัวเป็นลูกหมาห้าตัว
อีกสองตัวเป็นพ่อกับแม่มันรวมเป็นเจ็ดตัวนั้นในพื้นที่รก
ร้างตำบลครองหกอำเภอครองหลวงปฐุมธานี เธอเขียนข้อความบอก
ว่า น่าเวทนาเศร้าใจแต่ต้นปีเลยฝากถึงคนที่จุดไฟเผา
ป่า เผากองขยะแถวนี้ด้วยว่า คุณเนี่ยทำให้หมาจรจัดอีกเจ็ดตัว
ที่บริสุทธิ์ต้องโดนไฟคลอกตายตายอย่างทรมาน แม่ได้ช่วยเอา
ไว้ก็คือตัวเขาเองนะฮะแม่ช่วยเอาร่างของพวกหนูมากองรวม
กันแม่ช่วยฝังพวกหนูให้แล้วชาตินี้ไม่ต้องเจ็บปวดไม่ทุกข์
ทรมานขอให้พวกหนูนั้นไปวิ่งเล่นอยู่บนสวรรค์ในภพภูมิที่
ดีกว่านี้นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาโพสต์เอาไว้นะฮะแล้วก็บอก
ว่าขอให้เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่คือมันสะเทือนใจมากสำหรับคน
รักสัตว์รักสุนัขนะฮะแล้วก็บรรดาคนในโซเชียลเห็นภาพนี้
ก็พากันโพสต์แสดงความเสียใจคุณคิดดูดิมันต้องดิ้นล
ทรมานเจ็ดตัวครับลูกห้าแล้วก็พ่อแม่อีกสอง เออนะฮะ ตายทั้งเป็ดเลยเนาะ